แล้วก็นางราตรีซึ่งแม่ของผู้เสียหายเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งขุนเนี่ยเขาโอนเงินตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหม

วันเสาร์วันอาทิตย์ผมไม่แน่ใจเนี่ยดูวันสิ สามสิบเมษาผมให้เงินสดแต่วันนั้นเลย แล้วสรุปเธอได้โอนให้เขา
ก็เท่ากับคุณเขาบอกว่าสามหมื่นบาทนะเขาจ่ายไปอะ ทั้งหมด
ซึ่งเขาก็บอกเลยนางราตรีก็บอกสำหรับตนคนเราทำผิดกันได้ทุกคนนั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือประชาชนทั่วไปผิดพลาดแล้วก็รับผิดแก้ไขมันกันใหม่ได้
คนเราไม่มีใครจะประเสริฐกันหมดหรอกผิดแล้วอะไรก็ให้อภัยกันได้
ตนอยากขอให้สังคมให้อภัยและเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ
ซึ่งวันนี้ขุนเขาก็มาขอโทษด้วยตัวเขาเองซึ่งคู่กรณีก็มีน้ำใจ
ไม่ได้ชนแล้วหนีช่วยนำรถของลูกสาวไปส่งที่คอนโดด้วยนะ
ซึ่งตนและคู่กรณีก็ได้พูดคุยกันจบด้วยดีที่สอนอหัวหมาก
ซึ่งตนเห็นว่าขุนเนี่ยเขาก็ดูเหนื่อยมากตนอยากให้สังคมเนี่ยให้โอกาสกับทุกคนที่เคยพลาด
ขอบคุณคุณหนุ่มกัญชัยแล้วก็สื่อต่างด้วยนะเขาว่าอย่างนั้น

หมายถึงแม่เหรอ เออ แต่งานเนี้ย
ถึงแม้ว่าขุนจะยอมชดใช้ให้ปุ๊บ สามหมื่นบาทแต่ก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ตามเข้ามารวมถึงหลายคนที่เคยใกล้ชิดขุนเนี่ย
ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวนะฮะจริงแล้วอย่างแก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋มนี่ก็คือแฟนที่เรา อดีตแฟน อดีตอดีตแฟน
อดีตแฟนสาวเนี่ยเขาโพสต์ภาพตัวเองสวมชุดเดรสสีชมพูเนี่ย
ลงไอจีส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความรู้ว่า
ยืนรอสับพี่อยู่นะจ๊ะ นี่นางบอกนางบอกงี้
ยืนรออะไรนะหรือยืนรอสับพี่อยู่เหรอ
ทำกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นโฟกัสที่เอ่อ
ไหนสี พี ซเหรอหรือแบบว่าความ สุขนะ นี่ เห็นไหมยืน รอสับพี่อยู่นะคะ

ยิ่งได้รู้ได้เห็นยิ่งรู้สึกว่าการตัดสินใจวันนั้นในอดีต
เป็นเรื่องที่ถูกต้องมากที่สุดคู่ครองควรเป็นคนที่สนับสนุน support
อยู่ด้วยกันแล้วพัฒนาไปในทางที่ดีไม่ใช่เป็นภาระและปัญหา
ทุกวันนี้หนูมีความสุขมากมีชีวิตที่ดีมีคนรักที่ดีมีเพื่อนที่ดี
หยุดพาดพิงหนูเถอะนะนางก็บอกว่าอย่าเอานางไปเกี่ยวข้องด้วยเลย
หลุดพ้นมาไกลมากแล้วเพราะถ้าหนูทนไม่ไหวหนูจะออกมาบ้างนะ
คิดว่าสังคมจะเชื่อใครเพราะคนแบบหนูไม่เคยโกหก
เห็นไหมล่ะ ไม่ปกติน้องเขาชัดเจนเขาเป็นคนตรง
ตอนนั้นมันมีประเด็นเรื่องของอะไรอะ เรื่องเรื่องเงินค่ะมีเรื่องเงินตอนนั้นเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าพี่หนุ่มให้เงินสดไปวันนั้นไม่ได้โอนตามไปให้แม่ใช่ไหม

พี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่เก็บไว้เถอะ
เขาบอกว่าอยากให้คุณหนุ่มเอาไปช่วยคนอื่นที่เดือดร้อนมากกว่าแม่

ที่แบบเดือดร้อนมากับแม่พี่บอกไม่เป็นไร

ส่วนเรื่องคนอื่นถ้าผมมีโอกาสได้ช่วยผมก็จะช่วย
ก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
แกก็น่ารัก แกนึกถึงคนอื่น ซึ่ง

แล้วแล้วรู้ไหมวันที่แกมาออกรายการผมอะ
คุณมดดำคือเขาอะ
ที่เขาพูดอะเขาพูดจริงนะเขาไม่ได้มุกนะ

คุณไม่บอกว่าเดี๋ยวให้ ผู้ใหญ่โทรมาเคลียร์ แล้วเขาก็บอกรอบอกว่าพี่แม่ก็ไม่เห็นมีผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันที่ไหนโทรมาหาแม่ว่า แจ้ง ผู้ใหญ่ เออให้ผู้ใหญ่

แกคิดว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆที่จะโทรมาเคลียร์

อะไรอย่างเงี้ยจริงไม่ใช่คำว่าผู้ใหญ่ที่หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อะ
เงินนางก็ไม่ค่อยมีหรืออะไรอย่างนี้
ซึ่งคนก็บอกเฮ้ยมันมันด้วยเหรอ
เงินแค่สามหมื่นกับการที่แบบว่าต้องหยุดงานต้องอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมจะต้องไปต่อเขากลางรายการทีวี
ซึ่งคุณบอกอ๋อตอนหลังผมไม่มีงานครับผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรอย่างเงี้ย